ดังนั้นเริ่มต้นข่าวแรกเราจะเริ่มต้นด้วยเรื่องความรักเลย
เป็นพิธีแห่อาบน้ำในคืนวันก่อนแต่งงาน
ถือว่าเป็นประเพณีเก่าแก่ที่เหลือเพียงหนึ่งเดียวในโลกนะครับ

ในชุมชนม้าขาวจังหวัดสตูนในเขตเทศบาลเมืองนะครับ
ชาวชุมชนเองได้เข้าร่วมพิธีแห่อาบน้ำในคืนวันแต่งงาน
ในคืนก่อนวันแต่งงานอย่างพร้อมหน้าต้องกำหนดวันนี้เลยนะครับ
โดยพิธีแห่อาบน้ำเริ่มขึ้นหลังจากละหมาดแล้วก็เลี้ยงอาหารหรือว่านูรีเรียบร้อยแล้วนะครับ
จากนั้นก็จะมีเด็กชายเดินถือธงนำหน้า ส่วนผู้นำศาสนาก็เริ่มสวดดูอา หรือว่าบทบทสวดขอพร
เดินลงมาจากบ้านที่มีเจ้าสาวเดินตามหลังนะครับ
ส่วนด้านหน้าก็จะมีคนถือถาดแป้งผสมน้ำข้าวสารหมากพลูแล้วก็ทูบหอม
ตามด้วยคนถือขันน้ำเดินเวียนรอบปัญจาหรือว่าสาราเล็กที่ตกแต่งให้สวยงาม
ด้วยถางมะพร้าวแบบนี้แบบที่คุณผู้ชมเห็นนี่ครับ
โดยขบวนจะเดินเวียนขวาสามรอบแล้วก็เวียนซ้ายสามรอบ
ตลอดการเดินเวียนรอบปัญจานี้จะมีการโปรยข้าวสารไปตลอดทางนะครับ
จากนั้นเจ้าสาวจะไปนั่งในปัญจาเพื่อให้ผู้ทำพิธีและก็ญาติผู้ใหญ่
นำแป้งไปแต้มตามจุดต่างของร่างกายให้ครบทั้งเจ็ดจุด
พร้อมกล่าวดูอาสันเสริญพระเจ้าและก็พระศาสดาครับ
เมื่อเสร็จพิธีนะครับเจ้าสาวก็กลับเข้าบ้าน
ผู้ทำพิธีก็จะทำพิธีลักษณะเดียวกันที่บ้านของเจ้าบ่าวด้วยครับ
สำหรับพิธีแห่อาบน้ำคู่บ่าวสาวถือเป็นพิธีเก่าแก่นะ
ปัจจุบันหายสาบศูนย์ไปแล้ว
แต่ยังคงมีให้เห็นในชุมชนม้าขาวแห่งนี้
ถือว่าเป็นแห่งเดียวในประเทศไทยนะครับ
ถือว่าเป็นการปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย
แล้วก็เสริมสร้างความเป็นสิริมงคลแก่คู่บ่าวสาว
แต่งงานกันเพื่อออกเรือนไปสร้างครอบครัวใหม่
ให้มีความสุขมีลูกหลานเป็นคนดี
และมีศิลธรรมของสังคมต่อไปนะครับ
เป็นประเพณีดีๆก่อนวันแต่งงาน
ที่ตอนนี้หาชมไม่ค่อยได้แล้ว
ก็มีการสืบสารกันแบบนี้ก็ดีนะครับ